เมื่อวานมีการเสนอเรื่องราวของคลิปที่ท้าตีกัน
ตอนแรกบอกตัวต่อตัวแต่ตอนหลังนะฮะ
เพื่อนของอีกคนนึงเอามีดมาแทงเลยนะฮะ
ปรากฏเป็นคลิปในโลกโซเชียลแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีกันไปนะครับ
แจ้งตำรวจในการที่จะตามล่าผู้ที่เอามีดมาแทง
คือเขาจะชกกันคู่นี้ก็ว่ากันไปนะครับ
ใครจะแรงเยอะแรงน้อยแพ้หรือไม่แพ้ก็ว่ากันไป
แต่มันมีเหตุการณ์นี่แหละครับที่คนเสื้อแดงอยู่
ก็ปรีเข้ามาจะร่วมชกด้วยแล้วใช้อาวุธมีดแทงคนที่ถอดเสื้อ

เรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองที่สองกลุ่มนี้ไม่ถูกกัน
เกี่ยวกับเรื่องของการขอยืมเงินไปซื้อมอเตอร์ไซค
เอามาขายต่อและตอนแรกว่าจะแบ่งกำรงกำไรกันนะครับ
แล้วก็คลิปเหตุการณ์นี้มันก็เลยเผยแพร่ในโลกโซเชียล
แล้วก็มีคำบรรยายบอกให้คนที่เข้ามาแทงนี่ก็โดนไปเต็ม
พยายามฆ่าไม่ต้องรงต้องรอแล้วนะครับนักเลงแบบนี้ดูคลิปแล้วก็พิจารณากันเอาเองนะครับ
คนที่ใส่เสื้อแดงเนี่ยแสบสุดเลยเขาต่อยกันอยู่ดี
แต่ตัวเองก็มาร่วมวงแล้วก็เอามีดมาแทงเขา
จนได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ ล่าสุดเรื่องนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราก็ได้ไปสัมภาษณ์นะครับของผู้บาดเจ็บคือผู้ชาย
คนที่ถอดเสื้ออยู่ในคลิปนะฮะมันมีสองคนนะครับ
ถอดเสื้อมีสองคนคือคนที่ถูกแทงกับคนที่ไม่ได้ถูกแทง
เราไปถามคนที่ไม่ได้ถูกแทงนะก็คือนายภูมิพัฒน์เกรดแย้ม
หรือว่าตั๊กอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับเล่าให้ฟังว่าคนที่ใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ย
มีชื่อว่านายเบนส์นายเบนส์ได้มาขอยืมเงิน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท
เพื่อจะนำไปซื้อรถจักรยานยนต์สามคันแล้วบอกว่าจะเอาไปขายต่อ
พอเอาไปขายต่อก็จะได้กำรงกำไรมานะครับก็จะเอามาเอาเงินต้นมาคืนให้
แล้วก็เอามาแบ่งกำไรให้นะครับ แล้วก็บอกว่าถ้า ขายมอเตอร์ไซค์นั้นได้แล้ว
จะรีบนำเงินมาคืนทันทีแต่พอนายเบนส์ขายมอเตอร์ไซค์ได้
กับบายเบียงครับไม่ยอมคืนเงินตั้งเจ็ดหมื่นกว่าบาท
จึงทำให้กลุ่มของเขาเนี่ยไม่พอใจทีนี้ครับก็มีการนัดเคลียร์กันนะครับ
นัดเคลียร์กันที่หน้าอู่ซ่อมรถ ปรากฏว่าตอนนัดเคลียร์คุณว่ามันลงตัวไหมล่ะ
มันไม่ลงตัวอยู่แล้วฮะจนกระทั่งเกิดเป็นเหตุการณ์นี้นะครับ
ซึ่งเกิดขึ้นวันที่ แปด กรกฎาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที
ย่านวัดสลักใต้ท่าน้ำนนจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
พูดคุยกันไม่รู้เรื่องพูดจาเหยียดหยามกัน
ปรากฏว่ามีนายฉัดทองคงธรรมชาติหรือทอง
คนที่ถอดเสื้อที่ชกต่อยในคลิปนะ
ก็เลยท้าต่อยกันตัวต่อตัวนะครับ
กับคนเสื้อสีเหลืองที่เป็นคนยืมเงินไป
ท้าต่อยกันตัวต่อตัวจนเหตุการณ์มันบานปลายขึ้นนะครับ
คงเกิดอารมณ์ด้วยเหมือนกัน และเขาพกอาวุธมาไงคุณ ค่ะ
พกอาวุธมีดมา อยู่ๆได้เข้ามา

แล้วก็แทงเข้าไปที่หน้าท้องของนายทอง

แล้วก็วิ่งหนีไปทางท้ายซอยฮะ

แล้วทีนี้ทางเมียเขาก็ส่งพวกนี้มาคุยกับผม
ผมคุยกับผมมันก็จบไปรอบนึงแล้ว

เพราะรอบนี้มาก็แบบไปทะเลาะกันในโซเชียล

คนนั้นจะเอามีดฟันเพื่อนผม

ไปดึงมีดออกจากไอ้คนนั้นอีกคนนึง
พอเดินไปหันมาอีกทีทางนี้เขาก็ลุมแล้ว แปลว่าฝั่งนู้นหมายที่จะเอาชีวิตไม่ได้ตัวตัวอย่างเดียวเขาดูจากการที่มาแล้ว ก็ พี่แทงเข้าแก้มอะ ถ้าเอียงหน่อยก็เข้าคอตายไปละ ถ้ามันไม่ กระโดดแทงมัน นิดเดียวมันก็เข้าคอ

แผลแล้วก็หน้าท้องชายโครงซ้ายอีกหนึ่งแผลก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ
จากนั้นกลุ่มของผู้แทงแล้วก็กลุ่มของคนที่มายืมเงินและไม่คืนเงินเนี่ยก็วิ่งหนีนะครับ
ส่วนทางด้านผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลพระนั่งเก้า
ซึ่งคุณหมอต้องรีบนำตัวเข้าห้องผ่าตัดอย่างเร่งด่วน
ล่าสุดนั้นอาการเนี่ยปลอดภัยแล้วนะครับแต่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ
ก็ตำรวจสพบางศรีเมืองก็อยู่ระหว่างติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
ก็หลังจากที่เกิดเหตุนะฮะก็ตำรวจเรียกผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
มาสอบปากคำอย่างละเอียดแล้วก็นำหลักฐานภาพวงจรปิด
ขอสารจังหวัดนนทบุรีอนุมัติออกหมายจับนายโอ๊ค
คือคนที่เป็นคนแทงเนี่ยก็ซวยไปหนึ่งคน
เพราะว่าคนอื่นเขาชกต่อยกันแบบท้ากันตัวต่อตัว
แต่ผู้ชายคนเสื้อแดงกลับใช้มีดมาแทง
ก็โดนข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ